เมื่อปลายเดือนที่แล้วนะคะหมอแหลปแพนด้าบอกว่า
ผมมีรถตู้และผมอยากจะช่วยเหลือสังคม
อยากจะไปตรวจโควิดให้คนที่สงสัยหรือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงถึงที่เลย
แต่ว่าช่วงนั้นโครงการนี้ต้องพับไป
เพราะว่ามันไม่สอดคล้องกับพรกรฉุกเฉินเนี่ยนะคะ
แต่ณวันนี้วันนี้เลยนะ
กลับมาอีกแล้วโครงการเดิมเพิ่มเติมคือร่วมมือกับกทมเนี่ยนะคะ
หมวดเอิร์ทร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองค่ะ
โศกกรทมและนายภาคภูมิเดชหัสดินนักเทคนิคการแพทย์

รถตู้คันนี้เดี๋ยวจะออกตระเวนไปเลย
ตามจุดเสี่ยงต่างในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ไปตรวจเชื้อเชื้อให้กับบุคคลที่เป็นกลุ่มเสี่ยงต่างนะคะ
แต่ภาพที่เห็นเขาจะช่วยกันสาธิตวิธีการทำงานว่า
ทำงานอย่างไรเจ้ารถเคลื่อนที่ตรวจโควิดคันนี้
แต่ว่าหลายคนอยากตรวจเพราะว่าไม่อยากออกจากบ้าน
แต่ก็อยากตรวจนะเริ่มสงสัยตัวเองแล้วแหละ

เพื่อตรวจคัดกรองเบื้องต้นก่อน
ถ้าใครเป็นกลุ่มเสี่ยง รถตู้คันนี้จะไปถึงที่เลย
ทดสอบการติดเชื้อให้ถึงบ้านเลย
หรือถึงชุมชนที่ผู้รับการตรวจสะดวก

กรุงเทพมหานครจะมารับทันทีเลย
เข้าสู่ระบบการรักษาต่อไป
หลังจากนี้นะคะทางกรุงเทพเองจะเพิ่มพื้นที่
ในการตรวจหาเชื้อให้มันครอบคลุมกรุงเทพมหานครมากขึ้น

บอกว่าหลังจากนี้ไปพื้นที่กรุงเทพ
เจาะไปเลยกลุ่มเสี่ยงตรงไหน
ไปตรวจและเป็นลักษณะตรวจทุกคน
สแกนสแกนหมดเลยนะคะ